คุณผู้ชมครับปัจจุบันการทำธุรกรรมทางการเงินไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้าไปที่สาขาของธนาคารเสมอไปนะครับ
แม้ตอนนี้ธนาคารจะมีการป้องกันระบบต่างเพื่อป้องกันการโจรกรรมข้อมูลของมิจฉาชีพ
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้เรายังคงมาให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมกันต่อครับกับการทำธุรกรรมทางการเงินในระบบต่างๆนะครับกับทางธนาคาร
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจแล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ชมเพื่อการใช้งานอย่างมั่นใจและปลอดภัยมากที่สุดนะครับ
วันนี้ผมยังคงอยู่กับคุณทวีลาภฤทธาภิรมย์นะครับเป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะครับ สวัสดีครับ

ผู้ใช้บริการต้องถามตัวเองก่อนครับ ว่าตัวเองมีความจำเป็นต้องใช้มันไหม นะครับถ้าสมมุติว่าเราเองอย่างที่เคยคุยกัน เรามีวิถีที่ชอบไปสาขาทำ ธุรกรรมง่ายๆที่สาขาครับ อืม ครับ อืม
ก็แบบเก่าก็ทำไป ก็ทำแบบเก่าก็ทำไป
แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการความสะดวก นะครับเราอยู่ที่บ้านต้องการจะใช้บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ต นะครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเรามีวิถีที่ต้องไปไหนมาไหนเดินทางอยู่ตลอดเวลา
นะครับเพราะฉะนั้นสองอันนี้ทำหน้าที่ต่างกัน

บางคนอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงาน
บางคนคิดว่าสะดวกมากกว่า หน้าจอกว้างกว่า ครับ

ก็ เป็นวิถีชีวิตแบบหนึ่งของคนทั่วไปนะครับครับครับ

สะดวกแล้วเร็วแล้วง่ายแล้วปลอดภัยหรือเปล่าครับทั้งสองระบบนี้
ต้องตอบว่าความปลอดภัยต้องเริ่มต้นที่ตัวเองด้วยเช่นกัน
เหมือนเดิมย้ำคุณผู้ชมทุกตอนที่เราพูดกันนะฮะ

ว่าเราไม่ควรจะใช้บริการในเครื่องสาธารณะ นะครับ ครับ
อย่าไปตั้งที่มันง่าย บางคนใช้ปีพศเกิดตัวเอง
นะครับเลขทะเบียนรถตัวเองเลขบ้านตัวเอง
จริงเครื่องจะเป็นตัวตอบแล้วว่า ให้มันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน นะครับ ครับ อืม
ให้มันยากขึ้นในการจำแต่อย่าไปยากจนจำไม่ได้ถูกต้อง
เดือนเปลี่ยนครั้ง หก เดือนเปลี่ยนครั้ง หรือเวลาเราไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะไปล่วงรู้ต่าง
แต่ย้ำว่าตัวเองต้องจำได้อย่ายากเกินกว่าตัวเองจำไม่ได้
เครื่องที่ทำงานเครื่องที่บ้านต่างๆ มีโปรแกรมป้องกันไวรัสนะครับ
ผมคิดว่าก็ปฏิบัติตามข้อแนะนำของทางธนาคาร
เราจะตั้งให้เกิดการสมัครใช้บริการที่ง่าย

ส่วนใหญ่เราจะไม่ให้ทำในครั้งแรก
นะครับคือเราพยายามให้ลูกค้าเรียนรู้และเข้าใจมันก่อน
เพราะฉะนั้นเรื่องลิมิตต่างของวงเงินต่างเนี่ย

นะครับพอเราจะผูกบัญชีบุคคลที่ สาม จะโอนต่างๆเนี
จะต้องใช้เวลาให้คุ้นเคยนิดนึง

ในการเพิ่มบัญชีบุคคลที่สามที่ที่รัดกลุ่มขึ้น ครับ

คือแบงค์เองก็มีการวางระบบเอาไว้ป้องกันไว้แล้ว
ชั้นหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะทั้งสองระบบนี้ ครับ
คือการออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการ
เราให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องวงเงินเรื่องการใช้ต่างๆเนี่ยมันถูกออกแบบมานะครับ

เมื่อลูกค้าคุ้นเคยใช้เวลากับมันแล้ว
สามารถรู้จักตัวตนแล้วเนี่ยก็เป็นขั้นตอน ต่อไปครับ

ผู้ชมหลายท่านสงสัยว่าถ้าเราทำโทรศัพท์มือถือหาย

สามารถไปทำอย่างไรก็ตามที

เพราะส่วนใหญ่โทรศัพท์มือถือนี้
ผมว่าเชื่อว่าคนทั่วไปก็มักจะตั้งรหัสผ่าน
เพราะฉะนั้นเวลาผู้ร้ายได้ไปเนี่ย
ผมว่าจะแคร็กหรือแยกออกมาเป็นเรื่องยากมาก
เพราะฉะนั้นเว้นแต่ว่าเราประมาทเราละเลยจริง
ใครเข้าไปปั๊บเข้าถึงได้เนี่ยก็จะเข้าไปได้ชั้นหนึ่งแล้ว

ให้เขาคาดเดาได้เช่นปีเกิดหรือต่าง

ก็ทำให้การเข้าถึงสามารถจะทำได้ง่ายขึ้น

ต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะครับตั้งรหัสให้มันยากเข้าไว้
แต่ว่าอย่ายากจนกว่าที่เราจะจำไม่ได้
รวมทั้งต้องเปลี่ยนรหัสทุก๓เดือนหกเดือน
เป็นการรีเช็คว่ายังคงปลอดภัยอยู่ครับ
นี่เป็นการแนะนำข้อมูลเบื้องต้นสุดท้าย
อยู่ที่คุณผู้ชมว่าจะใช้อย่างไรให้ปลอดภัย
ธนาคารเองก็มีการวางระบบป้องกันเอาไว้อยู่แล้ว

แต่ว่าเบื้องต้นคือตัวเราก่อนต้องระวังที่ตัวเองก่อนนะครับ

ถ้าคุณผู้ชมไปขายของผ่านทางออนไลน์